แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราได้มีโอกาสเล่นน้ำนะคะ ที่จังหวัดสงขลาซึ่งเขามีงานเทศกาลเป็นประจำทุกปี บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
วันนี้บรรยากาศริมหาดสมิลาจังหวัดสงขลา สมาธิของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดจดจ่ออยู่กับการแข่งขันอย่างจริงจังนะคะ
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย นักกีฬาต่างชาติหลายคนสนุกกับการเล่นน้ำสงกรานต์เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดจากหลายชาติในทวีปเอเชียร่วมขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสงขลา
ซึ่งตลอดเส้นทางขบวนระยะทาง สาม กิโลเมตร นักกีฬามีโอกาสเล่นน้ำสงกรานต์กับคนท้องถิ่นที่ตั้งป้อมอยู่ข้างทาง
ครั้งแรกเมื่อวานนี้
มีบันดาลใกล้ในภาพและบริการออตเตอร์
ผมไม่ค่อยคิดว่าทุกคนจะมาเจอกัน
และสงครามนี้มากัน
ตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงที่นักกีฬาต่างชาติ
ได้เดินเล่นน้ำสงกรานรอบเทศบาลนครสงขลา
จึงเป็นโอกาสในการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดี

ช่วง สาม วันนี้พวกเขาจะต้องทำหน้าที่เป็นคู่แข่งขัน
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหาดสมิลาจังหวัดสงขลา